คุณผู้ชมครับสถานการณ์การเผาศพคนที่ป่วยโควิด สิบเก้า ตอนนี้
ต้องบอกว่าเตามันไม่ได้หยุดมันร้อนจนมันจะระเบิดอยู่แล้ว
เพราะว่าที่วัดราชประคองธรรมที่นนทบุรีฮะคุณวราพรคุณผู้ชมฮะ
เผาศพติดต่อกันนะครับวันละ สามถึงสี่ ศพ
ตอนนี้ต้องทำยังไงรู้ไหมฮะเอาพัดลมตัวใหญ่มา
เป่าเตาระบายความร้อนเดี๋ยวเตามันจะพังไปซะก่อน
เพราะตอนนี้หยุดเผาไม่ได้แล้วถ้าหยุดประชาชนเดือดร้อนครับ
ครับนี่คือ เหตุการณ์ครับที่เกิดขึ้นจริงนะครับ
เตาเผาศพนั้นมีอยู่ หนึ่งร่างครับ
และ ด้านนอกอีกสองร่างครับ
เมื่อสักครู่ก็ไม่อยากจะไลฟ์สดนะครับ
เพราะว่ากลัวจะเห็นภาพที่น่าหดหู
แต่ว่ามันเป็นความจริงครับเราก็ต้องทำแบบนี้จริงๆนะครับ
คุณผู้ชมครับเพจเฟซบุ๊ควัดราชประคองธรรม
ในอำเภอบางใหญ่จังหวัดนทบุรีถ่ายทอดสด
การเอาศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า มาเผาที่วัดนี้ฟรีนะฮะ
วัดไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยแต่ว่าการไปรับศพแต่ละครั้ง
ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากมูลนิธิสยามนนทบุรี
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปที่วัดราชประคองธรรมเลยครับ
ไปพบกับนายภัยรัฐสุดทูบเขาเป็นวัยยาวัชกรของวัดครับ
ท่านเล่าบอกว่าทางวัดชาปนกิจศพผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดซึ่งยอดเผาศพล่าสุดจนถึงเมื่อวานนี้นะ
เอาเมื่อวานแค่เมื่อวานนี้ ทะลุร้อยศพไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ยอดรวมอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าศพครับนับเป็นยอดที่เขาบอกว่าทะลุหลักร้อย
เป็นวัดแรกของจังหวัดนนทบุรีเลยทีเดียว แล้วก็นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงขณะนี้นะครับ
ต้องเผาศพอย่างต่อเนื่องทุกวันวันละไม่ต่ำกว่าสิบศพ
แต่ละวันเนี่ยกว่าจะเสร็จกว่าจะได้พักเตากว่าจะได้พักคนนะตีหนึ่งตีสองฮะ อื้อฮือ
ตีหนึ่งตีสองตะลุยเผาศพคนติดโควิดสิบเก้ากัน
หากหยุดรับ คือไม่รับเผามันจะส่งผลกระทบต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ
ที่เขารอคอยความช่วยเหลืออยู่ขณะนี้วัดราชประคองธรรมนะครับ
ช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถเนื่องจากศพของผู้เสียชีวิตเหล่านี้เนี่ย
คือมันรอข้ามวันข้ามคืนไม่ได้ครับเพราะเดี๋ยวถ้ารอข้ามวันข้ามคืนเนี่ย
คือเดี๋ยวเชื้อมันจะแพร่กระจายจำเป็นต้องเร่งเผาทันที
ทำให้ขณะนี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะเตาเนี่ยเตาในเมนเนี่ยนะครับ
มันเริ่มจะมีปัญหาแล้ว ทางวัดทำยังไงอะเดี๋ยวเผาศพต่อไปไม่ได้
เอาพัดลมตัวใหญ่ใหญ่ครับมาเป่าระบายนี่ฮะ เอาพัดลมที่เราเห็นตามร้านอาหารเนี่ย
ไม่ใช่ตัวเดียวนะเห็นไหมหลายตัวฮะ มาเป่าระบายความร้อนนะครับ
ให้ความร้อนเนี่ยมันออกจากเตาไปไม่งั้นเดี๋ยวมันจะพังเดี๋ยวมันจะร้าวได้ครับ
ตอนนี้เลยนะครับหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของหัวเผาควัน
หัวพ่นฟันเนี่ยมันออกได้น้อยนะครับเพราะว่าหัวมันตันแล้วก็เหล็กที่อยู่ในหัวเผาเนี่ย
เริ่มมีการบิดเบี้ยวจากความร้อนนะครับก็เลยทำให้เปลวไฟที่ส่งออกมานั้นน้อยกว่าปกติ
จึงทำให้การเผาเนี่ยล่าช้าลงนะครับแล้วก็เรื่องของความร้อนสะสมที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ
อย่างเช่นตอนเนี้ยหน้าเตาเนี่ยเข้าไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งเสร็จตอนตีสามอุณหภูมิหน้าเตายังอยู่
ถึงตอนนี้ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย องศาอยู่ก็ยังไม่ลงนะครับ คือเราช่วยเอาพัดลมเป่าลมเย็นเข้าไปนะครับ
ในเตาเพื่อให้เตาเนี่ยครับ คลายความร้อนลงเพื่อจะทำให้การทำงานเนี่ยมันทำได้เร็วขึ้น
แต่ก็อย่างว่าล่ะครับอุณหภูมิ สี่ห้าร้อย องศากับพัดลมตัวไม่ใหญ่มากเนี่ย
มันก็ยังเป็นอุปสรรคอยู่แต่ว่าเป็นสิ่งเดียวที่เราทำได้ตอนนี้ครับ
ผมบอกไว้ล่วงหน้าก่อนเลยอาจจะอ่านข่าวต่อไปครับ
ใครที่อยากจะทำบุญใครที่อยากจะบริจาคนะฮะเดี๋ยวเตรียมดูที่หน้าจอ
คือตอนนี้น้ำมันดีเซลที่วัดใช้เป็นเชื้อเพลิงในการเผาศพเนี่ย
ก็เริ่มขาดแคลนฮะเพราะว่าศพผู้เสียชีวิตมากขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวัน
วัดยืนยันยังไงก็ตามจะเผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าต่อไปนะฮะ
เพื่อช่วยเหลือประชาชนส่วนใครอยากช่วยใครอยากทำบุญ
ผมว่าเป็นบุญใหญ่นะสำหรับเรื่องแบบนี้นะฮะ
ดูที่หน้าจอครับไม่ว่าจะเป็นค่าโลงศพค่าซ่อมบำรุงเตาเผาค่าน้ำมัน
สามารถบริจาคเงินนะครับได้ที่เลขบัญชีที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ
ทิ้งค้างไว้อีกสักพักนะฮะถ่ายรูปไว้ก็ได้นะครับ
ขอให้ทุกท่านนะฮะได้มีความสุขกับการร่วมทำบุญในครั้งนี้
ขอให้ชีวิตท่านประสบแต่สุขภาพที่แข็งแรงแข็งแรงครับ
ก็มาถึงยุคที่เมนไม่ว่างนะคะเผาจนกระทั่งต้องมีการระบายความร้อน
เพื่อที่จะชะลอไม่ให้เตามันพังนะคะ